พูดถึงสโมสรในไทยครับตอนนี้ก็มีการเก็บตัว
ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมตัวสำหรับฤดูการใหม่

แต่ว่ามีโปรแกรมเดินทางออกไปที่กัมพูชา
เพื่อไปเก็บตัวแล้วก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมที่นั่นครับ
เป็นกิจกรรมที่เมืองทองทำอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ
ในการขยายฐานแฟนบอลแล้วก็เตะอุ่นเครื่องในแถบอาเซียน
ครั้งนี้เดินทางไปกัมพูชาเหมือนเช่นเคยครับ

ก็มีการเปิดฟุตบอลคลินิกครับสอนทักษะให้กับเยาวชนกว่าสองร้อยคน
โดยทีมงานสตาร์ฟโค้ชของเมืองทองแล้วก็นักเตะอย่างธีรสินแดงดา
แล้วก็นักเตะใหม่อย่างโอบันซ็อกเกาหลังชาวเกาหลีใต้นะครับ
กีทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็ดังวันลำประตูลูกครึ่งเวียดนารัสเซียนะครับ
ในชุด เอเชียนคลับนะครับที่เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมา
นี่ครับกัปตันโอ๊ตนะครับอดีตนักเตะของเมืองทองนัทพรพันฤทธิ์ครับ
ก็มาเป็นโค้ชของทีมเยาวชนนะครับกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่ง
ที่แขวนสตัสอย่างเป็นทางการ

แน่นอนติดภารกิจรับใช้สถาบันในฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสาม

แต่ว่าดาวดังหลายคนก็เดินทางมาด้วยครับ
สองครั้งที่ผ่านมาเมืองทองเคยเดินทางมาที่นี่
ถือว่าได้รับกระแสตอบรับดีจากแฟนบอลนะครับ
กัมพูชาแล้วก็หวังจะใช้รายการนี้สร้างฐานแฟนฟุตบอลด้วยครับ

ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยให้ความสำคัญกับกีฬานะครับ

ตอนนี้นะครับเรื่องของฟุตบอลนะครับเป็นที่นิยม
ในประเทศกัมพูชามากนะครับดูจากดูจากสังเกตที่เราจัดฟุตบอล เอส ซี จี Asian Tour เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่สามนะครับสองครั้งที่
นะครับผู้เข้าชมเยอะมากนะครับและเกิดกระแสในเรื่องของฟุตบอลนี่อย่างมากนะครับ เกมอุ่นเครื่องของเมืองทองกับ เค ซี เอ็น กัมพูชาออลสตาร์นะครับเตะกันวันนี้ หกโมงครึ่งนะครับตามเวลาไทยขณะที่นัดเปิดสนามไทยลีกหนึ่งเมืองทองจะเปิดบ้านเจอกับประจวบ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ครับ